ยามไหนสิได้เอกอะครับ อ่า ครับแล้วเครื่องมือทำมาหากินเนี่ย
เครื่องมือช่างเนี่ยไปจำนำอะใช่ไหมครับ ครับเอาเครื่องมือไปจำนำกับอะไรเลยครับ
มื้อเช้านี่มันบ่ถึกมาตรฐานของเขามันบ่ราคาบ่นั่น
เขาบ่ให้จำนำเลยลูกสาวไปจำนำเมื่อเช้าเนี่ยเขาบ่ให้เลย